ทุกผู้ชมครับตามกันต่อเรื่องเมืองลับแลนะครับ
เมืองลับแลที่เกิดขึ้นหลังจากมีข่าวว่าผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายสถิตนะครับ
เขาก็กำลังจะบวชนะแต่ว่าท่องบทขานนาคไม่ได้
ก็เลยหนีเข้าป่าไปเพราะว่าเครียดตามหาในป่าแถวแถววัดกันอยู่นาน
หายังไงก็ไม่เจอจนยุติการค้นหาหายไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
เนี่ยฮะนายสถิตคนนี้นะครับ พอยุติการค้นหาเพราะคิดว่าอาจจะออกไปอยู่แถวตามชุมชน
แถวหมู่บ้านเนี่ยสุดท้ายแล้วญาติญาติเนี่ยเขาบอกว่าขอมาหาอีกทีนึง
เพราะลูกชายวัยแปดขวบของนายสถิตบอกว่าพ่ออยู่บนต้นไม้ ค่ะ
ก็ให้ลูกชายพามาดู ไปหลังกุฏิหลังป่าที่เป็นป่าหลังวัด
พบนะฮะพบเป็นศพผูกคอตายอยู่บนต้นไม้ นะฮะเมื่อยี่สิบห้าพฤษภาคมนะครับ
ไปเจอศพนะครับชาวบ้านเชื่อกันว่าที่มาเจอศพนายสถิต
ก็เพราะว่าครอบครัวไปทำพิธีเปิดป่าเมืองลับแหล่ เพราะพื้นที่แถวนั้นนะครับ
ก็คือพื้นที่ป่าในตำบลกุฎหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
จุดที่เป็นป่าหลังวัดภูตภาวทองที่เขามาบวชเนี่ยนะฮะ มีเมืองลับแลอยู่
เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่หายังไงก็ไม่เจอนะครับ แต่ก็ได้รับข้อมูลว่า
สถิตไปปรากฏตัวอยู่ตามพื้นที่ชุมชนตรงนั้นตรงนี้ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะอยู่ในป่า
อาจจะหนีไปตามหมู่บ้านต่างหรือเปล่า พอญาติเขาไปทำพิธีเปิดเมืองลับแลนะ
ไปขอเจ้าป่าเจ้าเขาต่างเปิดป่าเมืองลับแลเจอศพจริงนะครับ
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปคุยเรื่องราวความเชื่อเรื่องนี้นะครับ
ไปคุยกับท่านเจ้าวาดวัดภูตภาวทองนะฮะ พระครูเขมการจโนภาส
ท่านบอกว่า เดิมวัดแห่งนี้เป็นวัดร้างไม่มีพระรูปใดจำวัดได้เลยนะครับ
จนกระทั่งหลวงพ่อเนี่ยท่านมาบุรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่
หลังจากวัดสร้างเสร็จมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
มีนักท่องเที่ยวผู้ชายคนหนึ่งวัยกลางคนมากราบไหว้พระที่นี่
แล้วก็รูปปั้นปู่พญานาคด้วยนะฮะซึ่งชื่อพญามุจรินนาคราช
แล้วก็เดินท่องเที่ยวอยู่ที่บริเวณวัดตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ท่านจ้าวาดวัดภูตภาวทองบอกว่าผู้ชายคนนี้
ได้เดินเข้าไปในพื้นที่หลังวัดที่มีลักษณะเป็นป่า ไปเห็นชายสวมใส่โจงกระเบน
ไม่สวมเสื้อปรากฏตัวออกมาให้เห็นซึ่งชาวบ้านเขาจะเรียกคนที่แต่งกายลักษณะนี้ว่า
คนทันนะฮะเป็นคนที่อยู่ในป่า เนี่ยนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ชวนเดินเข้าไป ขณะที่ชายวัยกลางคนคนนี้
เดินตามคนทันเข้าไป เริ่มสังเกตเห็นว่าโขดหินต่าง
ตามทางเนี่ยนะทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่เนี่ยนะ
มันเริ่มเลือนหายไป แล้วจากป่าก็เปลี่ยนเป็นบ้านคน
พอรู้สึกตัวอีกทีตัดสินใจเดินถอยกลับมา
เพราะเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเมืองลับแลว่าหากเดินเข้าไปแล้ว
จะกลับออกมาไม่ได้หรืออาจต้องแลกด้วยชีวิต
ทีนี้พอเขาถอยแล้วรอดออกมาได้เนี่ยก็เลยมาเล่าให้กับ
เจ้าวาดวัดภูตภาวทองท่านฟัง เจ้าวาดบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยได้ยินว่าชาวบ้านในตะบนกุฎหมากไฟเนี่ย
เขาเล่าเกี่ยวกับเมืองลับแลอยู่แล้วแต่ไม่เคยพบเจออะไร
จนมาได้ฟังจากนักท่องเที่ยวคนนี้ที่หลงเข้าไปจริงเนี่ย เขาบอกว่าเขาเจอจริงๆ เขาบอกเอออย่าทำอีกเด้อว่าเขาจะหลงเขาจะหลงป่าหลงเขาแบบนี้

ถ้าถ้าทำไปทำที่อื่นจะมาทำที่นี่
ถ้าเขาเดินเข้าไปมันจะไปมีอีกมิติหนึ่งนะ
มิติหนึ่งก็คล้ายว่ามันจะครึ่งคนครึ่งผีนะ

นี่เป็นเรื่องที่มีนักท่องเที่ยวเขามาแล้วเขาเจอ
แล้วมาเล่าให้กับหลวงพ่อฟังนะครับ
แต่ว่าเรื่องราวลักษณะแบบนี้ที่หลวงพ่อได้เจอกับตัวเองนะครับ
หลวงพ่อบอกว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ย
ตั้งแต่ก่อนที่จะขึ้นมาสร้างวัดเนี่ย

แล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้เนี่ย
เคยนิมิตนะก็คือเคยฝันเห็นคนนุ่งโจงกระเบนหรือว่าคนทันเหมือนกัน
ก็คือคนที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งที่เป็นเมืองลับแหล่
มาบอกว่าจะมาร่วมช่วยสร้างวัดแล้วก็ดูแลวัดแห่งนี้
แล้วก็ได้ขึ้นมาที่วัดเมื่อปี๒๕๕๙
ตอนนั้นยังเป็นวัดร้างไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำปลาปลา
คิดว่าไม่น่าจะอยู่จำวัดได้แน่
ก็เลยกลับลงไปที่วัดเดิมคือวัดบุญญานุสร

หลวงพ่อบอกว่าพอจำวัดก็ฝันเห็นว่าตัวเองเดินอยู่ในวัดภูตภาวทอง
วัดภูตภาวทองปัจจุบันนี้นี่แหละนะครับ
จากนั้นก็ฝันว่าเห็นพญานาคหลายตัวกำลังเล่นน้ำ
แล้วก็ไหว้มาหามาชวนหลวงพ่อให้ลงไปเที่ยวชมเมืองบาดาน
หลวงพ่อก็ก่อนจะลงไปเนี่ยพญานาคได้ยื่นไม้สีดำมาให้
บอกว่าให้ถือไว้ให้ตลอดนะแล้วจะปลอดภัย
ในฝันหลวงพ่อบอกว่า พอลงไปแล้วพอกลับขึ้นมาพญานาคก็บอกกับหลวงพ่อว่า
ถ้าอยากจะสร้างวัดที่นี่เนี่ยเดี๋ยวจะช่วยแล้วให้มาอยู่ดูแลวัด
หลวงพ่อฝันแบบนี้วนเวียนไปมาอยู่ประมาณเดือนนึงนะฮะ
ช่วงหลังเนี่ยถึงกับนอนไม่หลับนอนไม่ได้
ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้า ขึ้นมาอยู่ที่นี่ก็ได้ที่วัดร้างแห่งเนี้ย
ก่อนจะเป็นวัดภูตภาวทองในปัจจุบันเนี่ยเป็นวัดร้าง
ก็ไม่มีสุดท้ายต้องขึ้นมาครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าหลวงพ่อขึ้นมา
แล้วก็มาทำการสร้างวัดจนเสร็จ
ซึ่งเจ้าวาดวัดภูตภาวทองนะฮะ
พระครูเขมการจโนภาษเนี่ยท่านบอกว่าก็ยังได้ฝันอีกนะครับ
ฝันว่าโขดหินแห่งนี้เนี่ยเป็นวางบาดานที่ฝันเห็นนะ แล้วที่ข้างบนเป็นสระ เป็นสระโบกขรณี
สระน้ำที่พญานาคชอบขึ้นมาเล่นน้ำในฝันพญานาคยังบอกให้สร้างเป็นรูปปั้นที่บริเวณที่นี้
แล้วก็ทำพิธีเปิดวางบาดานจะขึ้นมาช่วยดูแลวัดก็เลยสร้างขึ้นมาตามที่ได้ฝันเห็นนี่ฮะเห็นไหมฮะ
อืมค่ะหลังจากสร้างวัดเสร็จเนี่ยหลวงพ่อก็ฝันเห็นนะว่าพญานาคเนี่ย
โขดหินแถวนี้เขาเป็นวังบาดานให้สร้างรูปปั้นเอาไว้เดี๋ยวจะช่วยดูแลวัด
แล้วหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวน่าอัศจรรย์ใจเกิดขึ้น เมื่อญาติโยมในพื้นที่ต่างพื้นที่นะ
ในจังหวัดต่างจังหวัด ต่างหลั่งไหลกันมาจนช่วยสร้างช่วยทำวัด
จนสำเร็จสวยงามเหมือนปัจจุบันนี้อืมคือท่านเจ้าวาดวัดภูตภาวทอง
บอกว่าถ้าไปมองภาพมุมสูงนะตรงจุดที่หลวงพ่อฝันเห็นพญานาคเล่นน้ำ
แล้วก็โขดหินธรรมชาติเนี่ย ที่เกิดขึ้นเรียงต่อกันเนี่ย ดูดีดีเนี่ย
ลักษณะคล้ายพญานาคจริงนะ คือตรงบริเวณบ่อเป็นเสียญพญานาค
หินที่ขึ้นกระจายตัวก็คล้ายกับลำตัวของพญานาคที่เลื้อยคดเคี้ยวไปมา
เห็นไหมแบบนี้เห็นไหมอันนี้คือโขดหินนะแต่รูปปั้นพญานาคจริงเนี่ยอันนี้ท่านก็สร้างไว้
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้ใกล้กับวัดนะคะนางยอดพลชัย
ก็บอกว่าในอดีตเคยมีร่างทรงชีปะขาวมาที่วัดนี้แล้วก็พานางยอดนะคะเดินไปที่ป่าหลังวัด
บอกว่าเป็นปากประตูเมืองลับแหล่ซึ่งก็คือจุดตรงที่ครอบครัวของนายสถิตนำเครื่องเส้นไหว้ไปทำพิธีเปิดป่าตรงนี้เลย
ครับที่เดียวกันเลยเห็นไหมคะอืม
ถัดเข้าไปบริเวณตรงนี้เป็นวังของกษัตริย์ถัดเข้าไปอีกเป็นหมู่บ้านคน
ตอนนั้นกำลังทำกับข้าวกันทุกคนก็ดูมีความสุขแต่ก็มีเรื่องน่าประหลาด
อยู่ดีได้ยินได้กลิ่นทูบ แล้วก็ได้กลิ่นเหมือนกับกับข้าวลอยมาตามลมอะ
ก็เลยเชื่อมาตลอดเชื่อตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะว่าเป็นเมืองลับแลจริง
ครับแต่ชาวบ้านแถวนี้ยังไม่มีใครเคยเดินเข้าไปแล้วแบบหายไปเลย
อะไรแบบนี้ยังไม่มีนะคะแต่ถามว่าเชื่อไหมชาวบ้านเขาเชื่อกัน
แล้วก็พาแม่เขาไป เขาไปเบิ้งว่า นี่คือวังวังกษัตริย์
ที่เฮาตรงที่เฮาเข้าไปมื้อบวงสรวงน่ะที่เป็นวังกษัตริย์
แล้วก็หลังจากพัดไป มันสิเป็นห่วงความไปเป็นเมี่ยงลับแล
มันจะเป็นสองเมี่ยงไปไปสองครั้งแล้ว เพิ่นก็บอกว่าโอ้ยเมื่อนี้เขาทำอาหาร
หอมหอมกับเจ้ากับบ้านนี่คือเป็นเมี่ยงลับแด้ได้กินอยากให้กิน
บางครั้งก็เธอกินทูบบางครั้งก็เธอกินอาหารน้ำพระเจ้าด้วยกัน
แต่ว่าเขาเจ้าถ่ายรูปออกมาก็เห็นจะเป็นรูปผู้หญิงยิ่งเป็นรูปผู้หญิงที่ที่อยู่ว่าเมียงลับแลนะ
มีคนเคยถ่ายติดมาได้ถ่ายติดมา
คุณผู้ชมคะเรื่องราวความมหัศจรรย์รวมถึงความสวยงามของวัดนี้
เขาก็เล่ากันปากต่อปากนะคะนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะมาขอโชคขอลาบมาบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็จะต้องเริ่มจากการกราบพระพุทธรูปหลวงปู่หินหยก ตามความเชื่อก็คือจะมีความมั่นคงแข็งแกร่งในชีวิต
จากนั้นก็จะไปบูชาพญานาคาราชมุจรินเพื่อขอความสำเร็จเรื่องของโชคลาภด้วย
แล้วก็จะมีต้นตะเคียนทองยักษ์ ที่ชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองทองทิพย์
คนส่วนใหญ่ที่มาวัดนี้ก็จะมาขอโชคขอลาบและเขาก็วงเล็บเอาไว้ว่าเรื่องของตัวเลขก็มีเหมือนกัน
ครับ นายพวงเทพมณีผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด ตำบลหนองกุดไฟ อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันค่ะเคยมีชาวบ้านมาจากต่างพื้นที่นะ
จันทบุรีมาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทอง
เพราะเจ้าแม่ไปเข้าฝันบอกว่าให้มาเอาของดีที่วัดภูตภาวทองแห่งนี้
มีชาวบ้านอำเภอหนองวัวซอนี้เองที่ล่าสุดก็มาเล่าให้ฟังว่า มาที่นี่
แล้วก็ได้เลขเด็ดกลับไปจริง
เขาไม่เคยมาที่นี่เลยและเขาไม่เคยรู้จักวัดภูตภาวทองเลยครับ
แต่มีแม่ตะเคียนทองไปหาเขาบอกว่าให้เขามาที่วัดภูทภาวทอง
ให้มาหาแม่ตะเคียนทองแล้วเขาจะมาได้ยังไง
เขาก็ไม่รู้จัก แม่ตะเคียนทองก็ไม่เคยเห็นครับ
ท่านก็เลยให้โชคเขาไปเข้าฝันเขาให้เขาถูกหวยนะครับ
พอเขาถูกหวยเขาได้เงินโอ้หลายแสนนะครับ
เขาก็เลยเดินทางมาเขาบอกว่าก่อนที่จะมาเนี่ยเขาฝัน
ฝันว่าให้มาเอาของดีอยู่ที่วัดภูตภาวทอง
ในความฝันเขาน่าจะเป็นจอมปลวกครับ
เขาก็เลยมามาเขาก็เข้าไปที่จอมปลวกที่เขาฝันเขาไปเห็นเลยครับ
เขาก็ไปรูปไปขอเขาก็เลยเห็นตัวเลขว่าสองสี่เจ็ดนะครับ
แล้วเขาก็มาที่แม่ตะเคียนทองอีกครั้งนะครับก่อนจะกลับ
เขาก็มารูดที่แม่ตะเคียนทองใช้แป้งรูปขอกราบไหว้ขอ
เขาก็ได้เจ็ดสี่สองมันเป็นเลขตัวเดียวกันนี่ครับ
ก็เลยน่าคิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นจริงมันก็โอเคเนอะอาจจะเป็นโชคลาภ
อืมอ่าวัดภูตภาวทองนะครับอยู่ที่ตำบลกุฎหมากไฟ
อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี คุณครินทร์กมุตโยธิน ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะนอกจากไปทำข่าวเรื่องความลี้ลับอาถรรพ์แล้ว
ก็เลยเนี่ยฮะพาชมสถานที่ด้วย สวยมากนี่นะฮะ อืมสวยนะคะ
ซึ่งคุณครินบอกว่ามีอีกจุดหนึ่งนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย
ที่มาที่วัดภูตภาวทองเนี่ยต้องไปนะก็คือบริเวณหินตะเภาทอง
ค่ะอ่าจุดนี้นะฮะหินตะเภาทองจะเห็นว่ามีรอยฝ่ามือสีแดงแดง
อายุกว่า สองพันห้าร้อย ปีปรากฏอยู่ด้วย ตรงนี้นะครับ อืม
กรมศิลปากรเคยมาตรวจสอบแล้วนะครับยืนยันว่านี่คือรอยฝ่ามือของมนุษย์โบราณในอดีตนะฮะ
ค่ะยาวนานสองพันห้าร้อยกว่าปีนะครับยังเป็นสีแดงอยู่เลยนะครับ
แล้วตรงนี้ครับหินภูตะเภาทองเนี่ยถ้าหินตะเภาทองเนี่ยนะฮะตรงเนี้ย
ถ้าใครมาต้องคลานลอดใต้หิน อ่าเพราะเชื่อว่าถ้ารอดแล้ว
จะมีความโชคดีจะมีความสำเร็จนะครับ คุณคารินก็เลยนี่ฮะ อืม
ต้องรอดซะหน่อยค่ะมาทั้งทีเห็นไหม ทีมข่าวของเราด้วยนะครับ
นี่ ต้องคลานลอดไป อย่างเงยนะหัวโป๊กนะคริน อืม
รอดมาได้เรียบร้อย เห็นไหมฮะ ค่ะ เขาบอกว่าถ้ารอดแล้วก็
จะได้บุญ สำเร็จสมหวัง ผมก็ถามแล้วเมื่อกี้ ค่ะ
บอกว่าอธิษฐานอะไรบอกว่าผมอธิษฐานเผื่อพี่อุ๋ยด้วยนะ
คลินบอกค่ะผมอธิษฐานแล้วล่ะบอกว่าขอให้พี่เนี่ยถูกรางวัลที่สอง
แล้วแล้วตัวเองจะถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมล่ะ จะได้ไม่ต้องแบ่งใคร